มาดูเรื่องนี้กันต่อแต่เรื่องนี้เนี่ยต้องต้องให้ตำรวจช่วยหน่อย
เพราะว่าที่นครศรีธรรมราชมีคนไปร้องเรียนนะคะ
กับสื่อมวลชนบอกว่าถูกเจ้าหนี้เนี่ยบุกมาทวงหนี้ที่บ้าน
แล้วให้ลูกน้องเนี่ยทำร้ายร่างกายเอาปืนจี้ศีรษะนะคะ
ไปแจ้งตำรวจแล้วแต่คดียังไม่คืบหน้าเลยค่ะ
อายุเท่าไร มึงอยู่อย่างเมียไปดิ แล้วผมติดต้นผมแรงอยู่ลูกเจ้าผมตอนจะมาคู่แต่ลูกเจ้าผม
กูแต่มันโทรมันคุยกับกูนี่ แต่กูให้คุยดีๆไม่
ไม่ไม่ เอาลองเอาตากูทำกับแม่
ต่อเดียว อย่าตายอย่าอย่าพ่อพ่อพ่อพ่อพี่ไม่ไม่ไม่พ่อพ่อพ่อ
เนี่ยค่ะคือเมื่อกี้มีอยู่คำนึงอย่าทำลูกผมนะอย่าทำลูกผมนะ
นี่ค่ะคือผู้เสียหายเขาไปร้องเรียนแล้วเขาเอาคลิปนี้ค่ะ
ไปร้องกับสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชช่วยตามคดีนี้ให้หน่อย
นายสายชนซึ่งเป็นผู้เสียหายบอกว่าเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
เขาถูกเจ้าหนี้เงินกู้รายหนึ่งในอำเภอศรีชนบุกมาที่บ้าน
ลูกน้องก็มาด้วยมาข่มขู่มาทำร้ายร่างกายด้วยกัน
บีบคอเอาปืนจี้ศีรษะแล้วทำร้ายลูกสาวเขาด้วย
เขาก็ไปแจ้งความที่สพศิชนแล้ว
แต่ตอนนี้มันผ่านมาสิบหกวันแล้วคดียังไม่คืบหน้า
ครอบครัวเองก็ถูกเจ้าหนี้รายนี้ข่มขู่เอาชีวิตด้วยเขาก็กลัว
นายสายชนบอกว่าเขาเนี่ยคือดั้งเดิมนี่ก็เลี้ยงไก่ชนขาย
แล้วไปกู้เงินเจ้าหนี้ลายนี้หนึ่งหมื่น
ก็ส่งดอกเบี้ยอาทิตย์ละสองพันสองพัน
ส่งไปเรื่อยจนเงินเกินเงินต้นไปแล้วอะ
เขาก็เลยเงินต้นมันก็ยังไม่ลด
เขาก็เลยตัดสินใจหยุดส่งดอกเบี้ย
เท่านั้นแหละค่ะเจ้าหนี้พาลูกน้องบุกมาข่มขู่ถึงบ้าน

ตอนนี้ไม่เป็นอันทำมาหากินกลัวว่าจะได้รับอันตรายค่ะ ผมก็ไม่ได้มีงานทำผมก็ขอผ่อนผันเขาแต่ว่าเขาไม่ยอมเขาเลยปามือปืนมา
มาบุกรุกมาที่บ้านแล้วก็เอาปืนมาบีบคอผม แล้วจีวัวผม แล้วแล้วเขาก็รักลูกสาวผมมาตบ ผมเลยไปแจ้งความที่สภ.สิชล ให้ดำเนินคดีแล้วคดีมันยังไม่คืบหน้าเลย ตำรวจก็สิบ หกวันแล้วค่ะก็ยังไงครอบครัวนี้บอกกลัวเหลือเกินค่ะอืม
เจ้าหนี้เพราะว่าข่มขู่อยู่ด้วยนะคะ